ฝั่งเป็นฝาสละมังนะคะ ทำเอาหลายคนเข้ามาคอม เมนต์แซว ว่าตัดชุด รอเลยจ้า เอาล่ะนะคะอะงานกลางวันใส่สเต็ปกันอย่างเมามันไปดู after party ดีกว่าค่ะ หนุ่ม ลาว เออ เอ อ

เปิดช่วงมาก็นี่คุณผู้ชมค่ะควงคาถามาเลย

นอกจากนี้ค่ะเหล่าแขกที่มาร่วมงานอย่างเบิ้ลปฐุมราชพี่อีทโปงลางนะคะ
แล้วก็คุณนุชเนี่ยนะก็ยังผลัดกันจับไมค์ร้องเพลงมอบความสนุกสนานด้วยนะคุณผู้ชม
คือแบบเดี๋ยวเมื่อกี้มีคุณยายใส่หม้อห้อมขึ้นมาด้วยนะคะ

ฉันคิดว่างานกีฬาสีคุณผู้ชมดูซะก่อน
ซื่นนึกว่ายกมาทั้งอาสยามเลยนะคะ
แหมพ่อเบิ้ลเรานอกจากควงไมค์แล้วควงแก้วไม่ปล่อยเลยนะคะ

บายก็เลยจัดให้สบายสมชื่อเป็นไงล่ะพ่อ

แต่ถือว่าเป็นงานแต่งที่แบบว่าเฮฮานะ
สนุกนะรวมดาวเลยนะพี่แจ๊คเนาะ